เราก็ได้เห็นบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงของผู้
ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาสักระยะหนึ่งนะคะ เราอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงสะท้อนของคนกรุงเทพกันนิดหนึ่งว่าอยากจะให้ผู้ว่าก ครับ
มคนใหม่เนี่ยมาแก้ปัญหาอะไรมากที่สุดเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ รามคำแหงเป็นป่าช้าแล้วค่ะ รอบนี้แหละหนัก โอ้ก็ทุกอย่างอะลูกมันทุกอย่างอะต้องใช้ทุกอย่างอะ
มันใช้ทุกอย่างอะเรื่องกินเรื่องใช้เรื่องอยู่เรื่องทุกอย่างเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องทุกอย่างอะมันอยู่ในในเตาหมดอะ นี่คือแม่ค้าขายของที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงอะค่ะ ครับ
ส่วนใหญ่นะคะก็บ่นเรื่องเศรษฐกิจแย่
ค่าครองชีพสูงขายของได้น้อย
เงินหามาก็แบบไม่พอใช้
ก็เลยอยากจะให้ผู้ว่ากอทมแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
เรื่องปากท้องคนกรุงเทพอะค่ะ ทีนี้ค่ะเราไปดูบรรยากาศกันหน่อย ครับ

สมัครหลายคนก็ไปตามตลาดสดอะไรแบบนี้ค่ะ
ชุมชนคนเยอะนี่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์หมายเลข
เออวันนี้ไปไหนฮะเนี่ย ใส่เสื้อลายดอกไปเดินตลาดห้วยขวาง

ก็บอกว่าจะประสานงานกับเอกชนและภาครัฐในพื้นที่นะคะ
จัดหาพื้นที่ให้เช่าราคาประหยัด
สำหรับคนที่ต้องการทำพื้นที่ค้าขายอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องขึ้นทะเบียนผู้ค้าแผงลอยด้วยนะ
กรทมก็จะได้มีแหล่งสินค้าอาหารแผงลอย
ได้รับการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ
คือขึ้นทะเบียนอะไรกันให้ถูกต้องเลย
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองหมายเลขหกนะคะ

บอกว่าเรื่องการค้าขายจะให้ชุมชนตัดสินใจกันเอง

เพราะคนในชุมชนจะเป็นคนที่เข้าใจปัญหาดีที่สุดค่ะ
วันนี้เราเน้นเรื่องนโยบายเรื่องปากท้องเลยนะ

คุณสกลทีพัทยากุลนะครับผู้สมัครหมายเลขสามนะครับ
วันนี้ไปเสวนาปัญหาปากท้องพอดีเลยนะฮะ ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างเรื่องฟาร์มทดลองขนาดเก้า
ไร่แถวคลองสามวาบอกว่าเป็นต้นแบบเกษตรกรรมวิถีใหม่
ไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ลดต้นทุนได้ด้วย
สร้างรายได้ได้อย่างเป็นกรอบเป็นกรรม
จะเอามาต่อยอดนโยบายสร้างงานสร้างอาชีพ
เหนือจากหาที่ขายของให้กับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่มเติม

ดรเอ๊ นะฮะนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขสี่
จากพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ไปแถวเยาวราช
แล้วดรเอ๊ก็ชูนโยบายขายได้ขายดีนะฮะ
บอกว่าจะขออยู่เคียงข้างพ่อค้าแม่ค้า
จะเพิ่มตลาดทำมาหากินให้
แล้วก็ชื่นชมพ่อค้าแม่ค้าย่านเยาวราชที่รักษาอัตลักษณ์
แล้วก็ดูแลความสะอาดของเยาวราชไว้ได้เป็นอย่างดี
ดรเอ๊บอกว่าถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมนะครับ
จะเพิ่มห้องน้ำแล้วก็น้ำปลาปลาสาธารณะ
เพื่อให้เอาไว้บริการทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
จะพัฒนาระบบการจัดเก็บขยะ
สนับสนุนให้มีถนนคนเดินเยาวราชในวันเสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป
คือจะให้ผู้ค้าเยาวราชเนี่ยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน
มาใช้พื้นที่บนถนนในการมีช่องทางค้าขายเพิ่มขึ้น
นี่นโยบายของผู้ว่ากอทม บางส่วน

เพราะตอนนี้ผู้สมัครสามสิบคน

เราก็จะทยอยนำเสนอนโยบายเป็นระยะไปก็แล้วกันนะฮะ